พบศพทารกในชักโครกในห้องน้ำเนี่ย
ที่เลยที่แรกภายในโรงงานย่านบางสาวทง

ภายในวัดในพื้นที่เขตบางพลัดที่กรุงเทพนะครับ
ไปดูเหตุที่สมุทรประการกันก่อน

รับแจ้งว่าพบศพทารกถูกทิ้งอยู่ในชะโครกห้องน้ำหญิง

ริมถนนเทพารักษ์กมยี่สิบหกที่อำเภอบางสาวทง

ก็เข้าตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่ป่อเต็กตึงแหละครับ
ในที่เกิดเหตุพบภายในชักโครก
คือเต็มไปด้วยเลือด
แล้วก็มีศพทาบรกเพศหญิงนะครับ
อวัยวะครบสามสิบสองแล้ว
มีสายสดือถูกตัดคาติดท้องของเด็กอยู่

คือแยกจากกัน
ก็คือเท่ากับเด็กมีอวัยวะแล้วนะคุณนะ
ใช่ค่ะก็คือมือเท้าสมบูรณ์แหละ

แล้วก็ถือว่าใกล้จะครบกำหนดคลอดแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิบอกว่า
มีพนักงานของโรงงานพบคราบเลือดในชักโครกของห้องน้ำหญิง

เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกทิ้งไว้ในชักโครกด้วย

ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ
พบว่าภายในชักโครกนั้นก็คือเต็มไปด้วยทั้งน้ำคาว

แล้วถึงค่อย ใช้มือคุณล้วงลงไปในชักโครก

สุดท้ายเจอร่างของทารกไงคุณอยู่ในชักโครกเนี่ย
ต้องเอาออกมาแบบนี้เลยนะคุณนะดูสิ
ขออภัยคุณผู้ชมเป็นเหตุสลดจริง
ด้านของตำรวจฝ่ายสืบสวนได้เร่งติดตามตัว
ผู้ที่มาทิ้งทารกไว้แบบนี้นะฮะตัวผู้เป็นแม่นั่นแหละครับ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงงาน
ก็พบพนักงานหญิงสองคนมีพิรุษ
ก็เชิญตัวมาสอบปากคำนะครับแต่ทั้งสองคนยังให้การปฏิเสธอยู่
โดยพนักงานสอบสวนได้ส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล

ได้ให้มูลที่นำส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลบรามา
ธิบดีจักรีนรึบดินต่อไปนะครับ

ในพื้นที่ของสนบางพลัดที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ตำรวจและเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งพบศพทารก
ถูกรีดทิ้งไว้ในชักโครกห้องน้ำหญิง
ของสาราสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดวิมุตติยาราม

เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพร้อมกับแพทย์นิติเวศ
โรงพยาบาลสิริราชแล้วก็หน่วยกู้ภัยมูลที่ป่อเต็กตึงนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นห้องน้ำหญิงด้านหลังสาราหก
พบร่างของทารกเพศชายอายุคันประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
ถูก รีดยัดลงในชักโครกนะครับ
ก็สภาพคือมีกระดาษชำระยัดตามลงไปด้วยเอางี้ง่าย
คือเจ้าหน้าที่วัดให้การกับเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
บอกว่าตอนที่เดินเข้าไปในห้องน้ำหญิงเจ้าหน้าที่ผู้ชายนะ

คือทางวัดเขาจะมีการจัดงานศพงานอะไรแบบนี้
ก็ต้องไปดูซิห้องน้ำหลังสาราเนี่ยซ่วมเต็มหรือเปล่านะครับ
ก็ไปทำความสะอาดซะทีนี้เจ้าหน้าที่ชาย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของวัดก็เข้าไปเห็นกระดาษจำนวนมาก
เป็นกระดาษชำระถูกทิ้งอยู่ในชักโครก
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไม้เขียออกมาเรื่อยเขียออกมาเรื่อยเอากระดาษออกมาเรื่อย
เคลียร์ไปเคลียร์มาเจออะไรรู้ไหมคุณ
เจอมือของทารกน้อยโผล่ออกมาจากชักโครกภายใต้กระดาษชำระ
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบเลยครับรีบเลยฮะบอกแจ้งทางวัด
แล้วก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็มูลที่ให้มาจัดการนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่พี่ผู้ชายคนนี้นะที่เขาเล่าให้ตำรวจฟัง

ก็เลยลงมาหาไม้หาไม้เขียทิชชู่ขึ้น
เคลียร์ทิชชู่ขึ้น ทิ้งลงถังขยะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาไปเจอมือโผล่มา
ก็เลยเดินลงมาเอาทิชชู่ที่เคลียร์ขึ้นมาจากในโถส้วม
มาทิ้งแล้วก็มาแจ้งบอกเพื่อนว่า
เนี่ยมีใครไม่รู้มาทำแท้งที่ในห้องน้ำผู้หญิง

ประสานฝ่ายสืบสวนเร่งแกะรอย
ผู้ที่เป็นแม่นะฮะจากกล้องวงจรปิดมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ